เดือดคลิปนี้นะครับเพราะว่าแม่ค้าบอกว่าจะไม่มีกินอยู่แล้ว
ทางการยังมาปิดช่องทางทำมาหากินอีก
ใช่ค่ะโมโหค่ะทีนี้พอสุดจะทนแล้ว
เอาพวกบินต่างมาปลาลงพื้นเลย
เป็นแม่ค้าขายจิ้มจุ่มอยู่ที่มุกดาหารเอาดูพร้อมกันค่ะ
งวดรถงวดบ้านกูมึงเอาไปจ่ายกู นี่ค่าน้ำค่าไฟเอาไปจ่าย เอาไปจ่ายกู ปิดปิดท่าสะพานที่อื่นไม่ให้ปิด มันข้ามทางไหนปิดอ่อนมาก เรากำลังจะปฏิบัติหน้า

ตาม พระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันร้อยสามสิบห้า.
ครับ ท่านฝ่าฝืน ในการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
โอ้โหเดือดจริงนะฮะ
คือแม่ค้าตะโกนเสียงดังแบบนี้
อยากจะถามจริงท่านได้ยินไหมนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่สิคุณใช้ทั้งลำโพงใช้ทั้งไมโครโฟน
คือแม่ค้าบอกได้ยินนะเสียงเจ้าหน้าที่อธิบาย
แต่ว่าคุณได้ยินเสียงของประชาชนบ้างไหม
คือแม่ค้าบอกแบบนี้สะท้อนมาแบบนี้นะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะแม่ค้าคนนี้เธอบอกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ
เห็นไหมบินเบิร์นต่างที่เธอเอามาปลาลงพื้น
เพราะว่าอะไรชีวิตเธอยังต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะ

เจ้าหน้าที่ไม่ให้ตั้งแผงขายห้ามลูกค้ามานั่งกินอีก
อันนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่คือเขาก็ต้องการที่จะควบคุมโรค
แล้วเธอก็บอกว่านี่มันคือการแก้ไขปัญหาระดับท้องถิ่น
ที่ถูกต้องแล้วเหรอแม่ค้าหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาเดือดร้อน
ต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสั่งปิดโดยที่ไม่มีการเยียวยา
แล้วเรื่องหนี้สินล่ะใครจะรับผิดชอบ
ทั้งที่เขาก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคในระดับหนึ่งแล้ว
แฮชแท็กถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาว
แฮชแท็กมุกดาหารแล้วก็แฮชแท็กช่วยแม่ค้าคนจนด้วยนะคะ ครับ
หลายคนนะดูคลิปนี้แล้วเข้าใจจริงคุณผู้ชม
เข้าใจความรู้สึกเข้าใจอารมณ์
แล้วส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่

ทีนี้คือบางคนบอกว่ากลัวติดโรคก็กลัว
แต่ตอนนี้ก็กลัวอดตายมากกว่าเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่แม่ค้าคนนี้
ก็คือคุณสุบันนาทองมหาเป็นเจ้าของร้านจิ้มจุ่ม
ที่ถูกเจ้าหน้าที่มาสั่งปิดนี่แหละค่ะ
แล้วก็โดนยึดข้าวของต่างไปด้วย
เธอเล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อตอนเย็นของวันที่เจ็ดสิงหา
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลบางทรายใหญ่มาสั่งปิดร้าน

บอกแบบนี้บอกว่าเธอฝ่าฝืนคำสั่งพรกรควบคุมโรค
เพราะว่าตลาดตรงนี้มันเป็นตลาดถนนคนเดิน
ซึ่งเขายังให้ปิดอยู่
ทีนี้พอมายึดข้าวของไปมันก็เลยกลายเป็นการปะทะอารมณ์ไง
คือเจ้าหน้าที่มาประกาศเปล่าเลยนะฮะ

แม่ค้าคนอื่นเขาก็มาตั้งขายเหมือนกัน
เขาบอกอ้าวทำไมล่ะตรงนี้ทำไมจะตั้งไม่ได้
เพราะว่ายังมีคนเอาอาหารมารวมกลุ่มมากินกันอยู่ตรงนี้เลย
คุณไม่เห็นไปไล่คนที่มารวมกลุ่มเลย

ใช่ค่ะจริงพอดีฉันเห็นข่าวนี้
ฉันก็ไปดูก่อนเลยนะว่ามุกดาหารมันอยู่ในพื้นที่ไหน
มุกดาหารอยู่ในพื้นที่สีส้มพื้นที่ควบคุมสิบเอ็ดจังหวัด
แต่ยังไงมันก็ต้องฟังตามคำสั่งของจังหวัดถูกไหมคะ

คุยกับเจ้าหน้าที่เลยนะว่าขอความเห็นใจ
ซื้อของมาแล้วซื้อมาเยอะหมดเงินไปหลายหมื่นเลย
ขอขายก่อนได้ไหมลงทุนไปแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวเงินทุนตรงนี้มันจะจมค่ะ
คนมันอะมันมันจนแล้วพี่มันต้องดิ้นรน
ไปขอใครให้พี่ไหมหนูถามหน่อย
และเสียใจมากก็คือเรียกร้องไปไม่ออกมาเลยพี่
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาดูแลหนูพาดพิงได้ไหมตอนนี้

มันรอไม่ได้พี่งวดรถอะไรมันโทรตามทุกวัน

เลื่อนไปเรื่อยหนูบอกว่าสิบแปดมันจะได้ข้อสรุปไหม
ก็ต้องคุยกันครับประชุมกันครับ
ประชุมมานี่นะหนูน่ะถ้าไปหนูได้เงินเดือน

โอ้โหคำที่มันสะเทือนใจมากนะคุณ
คำนี้มันจนแล้วมันต้องดิ้นรน

แล้วเธอเรียกร้องไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน

หลัดอำเภอนายอำเภอถึงผู้ว่าเลย

สะเทือนจริงคุณผู้ชมเธอบอกด้วยนะบอกว่าตอนนี้

เพราะว่าที่อื่นที่มุกดาหารนะนะไม่มีที่ไหนปิดเลย
จากพื้นที่ตรงเนี้ยแม่ค้าเองพ่อค้าเองเนี่ย
พร้อมที่จะทำตามกฎระเบียบเพื่อที่จะให้เปิดขายต่อ
อยากให้เห็นใจด้วยทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ต้องไปสอบถามกับทางฝั่งเทศบาลนี่มาถึงแล้ว

ตอนที่เราไปเนี่ยเทศบาลเขาอยู่ระหว่างการประชุมกันอยู่นะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงได้ไหมประชุมเสร็จเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะมีการมาแจ้งสื่อ
คือเขาจะต้องหาข้อตกลงร่วมกันระหว่างแม่ค้ากับทางเจ้าหน้าที่ด้วย

จนล่าสุดนะคุณผู้ชมเทศบาลบางทรายใหญ่เขาประชุมเสร็จแล้ว
ปั๊บมติออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกว่าปิดตลาดตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวออกไปเนี่ยนะ
ปิดตลาดตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปทำการฆ่าเชื้อ
คือเขาบอกว่าไปฆ่าเชื้ออีกสัก สองถึงสาม วัน

ปิดชั่วคราว ถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวหลัง สามวันพอ

หลังจากนั้นจะเปิดให้บริการตามปกติ
แต่แต่พ่อค้าแม่ค้าอย่าลืมนะ
ถ้าเกิดเปิดแล้วก็ต้องเป็นไปตามมาตรการการควบคุมโรค
แล้วก็ห้ามขายเหล้าห้ามขายแอลกอฮอล์
ให้ขายของได้ตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นให้ขายของได้นะคะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่โมงเย็น ถึงสี่ทุ่ม
คือคือพื้นที่นี้ต้องต้องฟังคำสั่งของทางจังหวัดเขา ใช่ค่ะ
ก็ ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้
แต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ